เมธสุเมธเฉลยโฉม และคุณโจ้ประสิทธิ์สว่างพันธ์เจ้าของธุรกิจโจ
เก้าอี้ถังน้ำมัน แปลงโฉมถังน้ำมันเหลือใช้ สู่เฟอร์นิเจอร์เงินล้าน กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองนะคะ ของแม่บ้านพารวย

ดูออกใช่ไหมคะเฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากถังน้ำมันค่ะ

ซึ่งคุณโจ้กับคุณเมฆนะคะเป็นคนดีไซน์
แล้วก็ได้แบบว่าดัดแปลงไอเดีย

น่ารักมากเลยพูดเลยความสวยงามแล้วคือนั่งสบายด้วยนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าทำมาจากถังน้ำมันด้วย

เอาจริงนะตอนแรกมันดูแบบเหมือนมาจากเมืองนอก

มาดูแบบเพราะว่า มันมันไม่ค่อยเห็นแบบว่าคนไทยทำอะไรแบบนี้เท่าไหร่

เก๋ไก่ชไนเดอร์นะคะ
ซึ่งปกติแล้วนะคะในช่วงนี้เราจะให้เจ้าของธุรกิจนั้นมาสาธิตกันดู
ว่าวันนี้เนี่ยเอาธุรกิจมาทำอะไร

เพราะอุปกรณ์ในการสาธิตนะคะจะต้องมีเครื่องตัดเหล็ก

เอาพี่ว่ามันโหดไปงั้นขอเปลี่ยนบรรยากาศ

ขั้นตอนกว่าที่จะมาเป็นเก้าอี้ที่เรานั่งกันอยู่เนี่ย

อนุญาตไหมคะ อนุญาตให้บุกเลยนะครับ ครับ เชิญ บุกถ้างั้นบุกไปเลยค่ะไป

ช่วงนี้มาบุกถึงโรงงานผลิตกันทั้งที
เอาให้รู้แจ้งเห็นจริงกันไปเลยค่ะ
ว่าแต่ละขั้นตอนในการเลือกถังน้ำมัน

เอาเป็นว่าทุกกระบวนการผลิตนั่นแหละค่ะ
บอกได้เลยว่าเหมือนมาเรียนคอร์สที่นี่กันเลยทีเดียว

จะเป็นตัวนั่งเดี่ยวหรือว่าเป็นตัวตัวยาว

ฉีดน้ำเพื่อไล่สะอาไล่พวกกลิ่นแล้วก็ ที่เขาผลิตภัณฑ์มาบรรจุผลิตภัณฑ์มา

แล้วก็ใส่น้ำรอไว้เวลาตัด จะต้องน้ำเลี้ยงไว้เพราะเวลาตัดมีประกายไฟ
ใช่ครับการระเบิดเพราะในถังจะมีแรงดันฮะ

แล้วเคยเคยทำพังไหม

ครั้งแรกเลยเวลาเราก็ทำขั้นตอนนี้ตั้งแต่แรกเลยเหรอคะ

มีความรู้อะเนอะ ถ้าเป็นเราไปทำเราก็ระเบิดเลยอะเนาะ

แล้วถังแล้วถังของ ที่คุณเจ้าคุณแม่มาใช้อะ
มันมีพวกแบบถังที่เป็นสารพิษอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
อันตรายบ้างไหม ไม่มี อันตรายบ้างไหมไม่มีฮะ
เพราะว่าหนึ่งเลยพรุ่งนี้เรามาทิ้งไม่ได้ด้วย
ทิ้งภายในโรงงานอะไรไม่ได้ ก็คือไม่ซื้อมาเลยไม่รับ
แต่เราก็จะต้องรู้แหล่งว่าตอนนี้เป็นถังบรรจุอะไรมา
เพราะว่าเวลาตัดเราจะได้รู้วิธีการในการจัดการเนาะ
นี่ติดขาเข้าไปใช่ไหมคะ ใช่ครับนี่ขั้นตอนการเชื่อมโครงเหล็กครับ
หนึ่งวันนี่สามารถผลิตได้กี่ตัวคะ หนึ่งวันผลิตได้ประมาณสิบตัว
เชื่อมโครง เชื่อมโครง เชื่อมโครงอย่างเดียว
อะไรต้องค่อยมาทำอีกที ใช่ครับ

แต่ตอนนี้สีต่างเนี่ยที่ใช้อย่างที่บอกว่าเป็นสีสีพ่นรถยนต์เลย
เป็นสีพ่นอุตสาหกรรม ไม่ลอกครับ เพราะเรารองพื้น จะลอกไหมฮะ ไม่ลอก
ก่อนพ่นสีจริงเราจะลองพื้นด้วยรองพื้นรถยนต์ รองพื้นกันสนิมของรถยนต์เลย
ก็เลยไม่ใช้ได้นานรับรองว่าไม่มีสนิม ใช่ครับ เอาดอได้ครับ เอาดอก็ได้ อ๋อเออเออจริงเผื่อบางคนไปตั้งเอาดอเนาะ อันนี้พ่นสีพ่นกันสนิม
แม่ถ้าแม่ไม่เอากันสนิมแม่ก็เอาเป็นแบบนั้นไปเลยไง แม่เอาอะไรอะกันเน่าเหรอ
พ่นเสร็จก็ต้องมานั่งขัดนั่ง เอาจริงๆวันหนึ่งทำได้สิบตัวนี่ เยอะนะ ใช่ครับ
เพราะมันไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะเพราะว่าแต่ละขั้นตอนหลายคนอาจจะคิดว่าแบบ แค่
ทาทาไปพอทาเสร็จก็ต้องมานั่งขัดแล้วก็ทาอีกชั้นถูกไหมคะ
ก็คือจะแบ่งแบ่งหน้าที่กันเชื่อมเนี่ยสิบตัวมาแล้วทีนี้ก็เหลือพวกพ่นสี
แล้วแม่คุณแม่อยู่อยู่แผนกทาสีเหรอคะ?
ผมจะเป็นคนทำออกแบบลวดลาย
นี่ไงก็ ทาไป เลยเออเออ เออ ดูเรื่องสี ดูแล เรื่องสี
พี่เมฆจะคุมโรงงานทั้งหมดฮะ อ๋อ
พี่เมฆนี่ดูแลสายพันธุ์การผลิตใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงคุม คิว ซี ด้วยไหมคะ

คุณภาพงานออกมาขนาดไหน เคย ออเดอร์แบบ ล้นจนกระทั่งทำงานไม่ทันไหมฮะเอ้ยเนียบอะ คุณเมธ เออ

โอ้เหรอ เนี่ยแม่นั่งเลยอะ ชอบที่ เออนี่ไง

นี่ก็ขั้นตอนการประกอบครับผม
อย่างนี้มีใครมาช่วยบ้างไหมคะอย่างเวลางานเยอะๆไปเกณฑ์ใครต่อใครให้มาเพิ่มเพิ่มแรงงานของเราขึ้นไป ประกอบงาน

นางแข็งแรง เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวแม่ว่าพักสักครู่ เพราะแววมาว่าช่วง